นี้ชี้วัดค่าครองชีพของคนไทยฮะ ครับ
ราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คุณซื้ออยู่ทุกวันนี้
เดือนหน้ามันจะไม่ใช่ราคาเดิมแล้วนะ
เพราะว่าผู้ผลิตครับเขาบอกโอ้เขาแบกต้นทุนไม่ไหวแล้วนะ
ทั้งต้นทุนค่าขนส่งค่าแป้งค่าน้ำมันพืชเนี่ยมันพุ่งไม่หยุดเลย

ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชื่อดังเนี่ยก็แจ้งปรับขึ้นราคาไปยังคู่ค้าแล้วนะ
หลังจากพวกเขาพยายามตรึงราคามาตั้งแต่ปลายปี หกสี่ แล้ว อ่า
หลักจะปรับราคาผลิตภัณฑ์กลุ่มเส้นสีเหลืองครับ
โดยจะปรับราคาขายส่งแบบกล่องก็คือบรรจุสามสิบซองเนี่ย
จะเพิ่มขึ้น สองถึงสาม บาทต่อกล่องนะ
ปกติเขาจะซื้อกันกล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทบรรดาร้านค้านะครับ
หลังจากนี้จะเป็นกล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
เดี๋ยวแป๊บนึงถ้าอย่างนั้นอันนี้มันเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นแบบกล่อง
ตอนนี้คุณผู้ชมซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาแบบสีเหลืองนะ
แบบบะหมี่เนี่ยซองละเท่าไหร่ครับไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้บอกมาหน่อยนะ
หรือว่าระบุรถมาด้วยว่ารถอะไรที่คุณซื้อไปนะครับ
ส่วนแบบยกรังครับก็คือบรรจุหกกล่องหรือว่า๑แปดสิบซอง
อันนี้รังใหญ่นะปรับขึ้นราคา สิบถึงสิบสี่ บาทต่อรังครับ
จากเดิมที่เคยซื้อกันลังละ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท เดี๋ยวเขาจะปรับขึ้นเป็นลังละ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท
อันนี้เป็นกลุ่มเส้นสีเหลืองนะ
ส่วนเส้นขาวครับพวกเส้นหมี่น้ำใสแล้วก็มาม่าครับเนี่ยอันนี้ยังไม่มีการปรับราคา
ในตลาดจะเริ่มทยอยใช้ราคาใหม่ต้นเดือนหน้าคุณผู้ชม หลังหนึ่งพฤษภาคมเนี่ยคงได้เห็นกัน
แล้วก็คาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรืออย่างช้าหนึ่งเดือนนะครับ
ราคามาม่าแบบขายปลีกในท้องตลาดเนี่ย
ก็จะทยอยปรับขึ้นตามตามกันมา
มีความเป็นไปได้ที่อาจจะปรับขึ้นเฉลี่ยซองละห้าสิบ ห้าสิบ สตางค์หรือหนึ่งบาท
จากเดิมที่ขายในราคาหกบาทเนี่ย
มันอาจจะเป็นหกบาทห้าสิบหรือไม่ก็เจ็ดบาทนะคุณผู้ชม
ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองรายใหญ่คือมาม่าที่เราพูดไปแล้วก็ไวไวครับ
มีการปรับขึ้นราคาขายส่งตั้งแต่ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาเฉลี่ย สาม บาทต่อกล่อง สามสิบ ซองนะครับ
หรือเทียบเท่ากับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม สตางค์ต่อซอง
แต่อีกสองยี่ห้อคืออะไรยำยำกับนิชินเนี่ย
อันนี้ยังไม่มีการแจ้งปรับราคานะแต่เชื่อว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนคุณผู้ชม
นอกจากมาม่าเอ่อนอกจากมาม่าแล้วนะข่าวร้ายชาวดีเซลครับมีใครเติมดีเซลมาพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต ไม่
ใช้เบนซินค่ะ ใช้เบนซินใช้ดีเซล แต่แต่แต่เบนซินก็ไม่ใช่ว่าดีนะ หนักกว่าด้วย หนักกว่าดีเซลอีก นะครับ
ไม่เคยถูกรักเลยอะไม่เคยเป็นคนที่ถูกรักเลยอะ
สู้น้ำมันน้ำมันสู้กลับ
สู้กลับแรงด้วยนะ แต่เมื่อวานราคาเบนซินเพิ่งลดไป ลดไป แปดสิบ สตางค์ต่อลิตรนะเออ เออใช่
แต่ดีเซลนี่สิคุณผู้ชมทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
แบบขั้นบันไดเป็น สามสิบสอง บาทต่อลิตรครับ
เขาจะเริ่มกันหนึ่งพฤษภาคมนี้แล้วนะเดือนหน้าเลย
โดยกำหนดเพดานใหม่ให้ปรับขึ้นสูงสุดไว้
ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรครับ
จากปัจจุบันเนี่ยที่รัฐอุดหนุนไว้ให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร

จริงจะอยู่ที่สี่สิบกว่าบาทต่อลิตรเลย
แสดงว่าตอนนี้รัฐอุ้มอยู่เนี่ยประมาณ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะ

ยังไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรเลยนะ ราคาดีเซลนะ ค่ะ
ซึ่งการปรับราคาเนี่ยจะดูสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกด้วย
ปรับขึ้นครั้งละไม่เกินหนึ่งบาทต่อลิตร
โดยการปรับราคาน้ำมันเกิน สามสิบ บาทต่อลิตร
ก็ถือเป็นการปรับขึ้นสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีเลยคุณผู้ชม
ถ้านับมาจากปีห้าหนึ่งนะครับที่ดีเซลเนี่ย
เคยขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบสามบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
ซึ่งอัปเดตจนถึงเมื่อวานนี้กลุ่มดีเซลก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรนะครับ
แต่ว่าปั๊มไหนที่มันมีดีเซลพรีเมียม
ก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหก บาทต่อลิตรนะฮะ ค่ะเออ

แล้วมีบางท่านก็บอกเจ็ดบาทบ้างหกบาทบ้าง
บางท่านคุณนิดนะบอกว่ายกรังร้อยห้าสิบห้า
แพงกว่าเมื่อกี้อีกแล้วก็คุณวันนาบอก

ไวแม่ผัวห้าบาทไวแม่ผัวเป็นไง

แล้วก็บอกว่าที่ตรังบ้านคุณ
มาม่ายกรัง๑๕๐บาทแล้ว
เป็นยังไงบ้างในยูทูปเป็นไงบ้าง ในยูทูป
ยูทูปนะคะก็คุณเทพหนองตูมบอกว่า
ห่อละสิบบาทน่าจะเป็นแบบจัมโบนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่บอกว่าซองละหกบาทนี่คุณวิสิตวงพานนะคะ
โอ้นี่มีคนบ่นด้วยคุณอัญชาลีมาม่าขึ้นจัง
นะฮะเอานะครับเดือดร้อนกันทั่วแหละครับ
คุณผู้ชมฮะเราต้องปรับตัวกันไป